ดูกรณีนี้ครับกรณีที่เจ้าหน้าที่ไปพบรถกระบะคันหนึ่ง
ตกอยู่ข้างทางที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรี

ไม่เหมือนลักษณะของอุบัติเหตุร้ายแรงแต่มีคนตายอยู่ในรถ
ใช่แล้วดูสิคือรถไม่ได้มีรอยบุบเลยนะ
คือหน้ารถอยู่ตรงต้นไม้พอดีโคนต้น
แต่ว่ามีรอยคราบเลือดตรงที่มือจับประตูเปิดด้านนอกด้วย
ใช่ฮะแล้วก็คนตายเสียเลือดเยอะเลยนะครับ
ตำรวจมองแล้วมันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มีคนก่อขึ้นนะคุณ
มีคนก่อเหตุแล้วก็มอบตัวสารภาพเป็นการจัดฉากฆ่า
คนฆ่าคือภรรยา จัดฉากฆ่าสามีนะครับ
กรณีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพชะอำรับแจ้งอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิต
คือนายพิทยุทธ์โพพักดีอายุสี่สิบสองปี
เป็นพนักงานขับรถส่งของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็อยู่ในรถกระบะคันนี้สภาพตกข้างทาง
ลักษณะเหมือนอุบัติเหตุแต่ตำรวจบอกมันไม่น่าจะใช่
สภาพศพใบหน้าบวมปูดนะฮะเต็มไปด้วยเลือด

คล้ายถูกของแข็งทุบเป็นแนวยาว
ใต้คางก็มีแผลฉีกขนาดใหญ่หนึ่งแผล
นายพิทยุทธ์นั่งเสียชีวิตอยู่บนเบาะคนขับ
แต่ลำตัวเอียงไปทางเบาะคนนั่งขับ
เบาะคนนั่งนะครับคว่ำลงกับพื้น
ที่พักเท้ามีเลือดไหลนองเต็มพื้น
อกจากนี้ตัวรถยังพบพิรุธหลายจุด
เช่นพบรอยเลือดเปื้อนอยู่ที่ประตูรถฝั่งคนขับ
และที่จับประตูฝั่งซ้ายรถเข้าเกียร์หนึ่งค้างไว้
กันชนหน้ารถมีรอยชนแค่นิดเดียวเองนะครับ
เอาล่ะท้ายที่สุดคดีนี้คลี่คลายได้แล้วนะครับ
เพราะว่าวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ
นางสาวเยาวภาโพพักดีอายุ สี่สิบ ปีน้องสาวของผู้เสียชีวิต

แล้วก็มาบอกกับแพทย์โรงพยาบาลพระจอมเก้า
ขอผ่าพิสูจน์ยืนยันว่าพี่ชายเนี่ย
ไม่น่าจะเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
น่าจะเป็นการจัดฉากนะครับ
ทีนี้ครับจากการสอบสวนรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
ก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตทะเลาะกับภรรยาก่อนที่จะมาเสียชีวิต
ตำรวจสพชะอำก็เลยเชิญภรรยา
และแม่ยายผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำใช้เวลาเกือบทั้งวันแล้วครับ ขออภัยฮะล่าสุดเนี่ยช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ภรรยาผู้เสียชีวิตเข้ามามอบตัวครับ
สารภาพผิดทุกอย่างเลยนะครับ
บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่านายพิทยุทธ์เอง
เพราะสามีจะใช้มีดเข้ามาแทงเธอ
จนทำให้แฟนใหม่ของเธอวิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
และผลักสามีของเธอจนล้มลง
และเธอนั้นเป็นคนลงมือตีเข้าที่ใบหน้าสามี
จนเสียชีวิตนั่นเองนะครับ
เธอบอกว่านี่นะครับคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
หลังจากที่พ่อแม่ของเธอกลับออกไปจากบ้าน
เมื่อเวลาสักประมาณตีหนึ่งครึ่งของคืนวันเกิดเหตุ
แต่ว่าตัวเธอเองกับสามีก็ยังคงทะเลาะกัน
เธอก็เลยเรียกแฟนใหม่มาเจรจาเกิดการลงมือกันขึ้นนะครับ
เธอก็เลยวางแผนกับเพื่อนที่มาด้วย
นำศพออกไปจัดฉากว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้ถูกสื่อแล้วก็น้องสาวผู้ตายออกมาแฉพิรุษ
จนทำให้เธอนั้นก็สำนึกผิดนะครับ
แล้วก็เข้ามามอบตัวในที่สุดนะครับ
ก็สามารถที่จะคลี่คลายคดีนี้ได้นะฮะ
เพราะว่าเท่ากับว่าตัวภรรยาพร้อมแฟนใหม่เนี่ย
ก็มาช่วยกันทั้งฆ่าแล้วก็อำพรางศพของสามีนะครับ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเป็นการทำแค่คนสองคน